ไปดูบัญชีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคกันบ้างนะครับ
ก็มีบางพักที่ยังส่งบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายกเนี่ย
ยังอุบไว้ก่อนอย่างเพื่อไทยอย่างที่บอกไป
รายชื่อที่สามยังอุบไว้ก่อนนะครับ
เพราะว่ามีกำหนดเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคในวันพรุ่งนี้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะแคนดิเดตนายกเลือกตั้งหกหกเนี่ยนะฮะ
พักรวมไทยสร้างชาติก่อนเลยนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอายุ หกสิบเก้า ปี
คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์หัวหน้าพักอายุ หกสิบสี่ ปีนะครับ
เอาพรรคเพื่อไทยนะฮะก็คุณแพทองธารชินวัตรอายุสามสิบเจ็ดปี
คุณเศรษฐาทวีสินอายุ หกสิบ ปีส่วนแคนดิเดตคนที่สามเนี่ยนะครับ
ก็รอสักนิดหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ถึงจะเปิดเผยคนที่
ใช่แต่ว่าคุณอุ้งอิงก็บอกนะคะบอกว่าจริงอะคนที่สามเนี่ย
ถ้าเกิดใครที่ตามข่าวการเมืองอยู่ก็น่าจะเดาได้แหละ
เดี๋ยวยังไงพอพรุ่งนี้รู้แล้วเดี๋ยวจะมีการแจ้งรายชื่อกับกกตในวันที่หกเมษายนต่อไปนะคะ
พลังประชารัฐพลเอกประวิทย์วงสุวรรณอายุเจ็ดสิบแปดปีนะครับ
พักภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวิรากูลอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะครับ
พัก ประชาธิปัตย์คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์อายุหกสิบเจ็ดปี
พักก้าวไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับ
ไทยสร้างชาติคุณสุดารัฐเกยุราพันธ์อายุหกสิบเอ็ดปี
คุณสุพรรณมงคลสุธีอายุหกสิบห้าปี
นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีอายุ ห้าสิบเก้า ปีนะครับ
ก็ไ ทยสร้างชาติเนี่ยก็ให้มาครบแล้วสาม คน ค่ะ ใช่
ส่วนพักชาติพัฒนากล้าเนี่ยก็เป็นอีกพักหนึ่งนะคะ
ที่ยังไม่ได้ส่งบัญชีแคนดิเดตนายกต่อกรกต.
แต่ก็มีรายงานค่ะว่าจะส่งคุณกรจติกวนิษฐ์นะคะ
แล้วพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยก็เป็นคุณวราวุฒิศิลปะอาชาค่ะ
ส่วนพรรคเสรีรวมไทยก็คือแน่นอนคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียาเวทนั่นเองนะคะ